ส่วนเรื่องใหญ่ที่เราตามกันต่อก็ คือกรณีแอมไซยาไนด์ นั่นเอง นะคะครับเออใช่ฮะ
แล้วว่าเดี๋ยวรอดูนะจะมีหมายจับอะไรเพิ่มเติมมา
จะมีใครที่ถูกออกหมายจับเพิ่มเติมบ้าง
ตอนนี้ชื่ออะไรมาเยอะแยะไปหมดเลยตัวละครใหม่เนี่ยนะ
ถูกต้องเรื่องนี้เนี่ยนะคะทางด้านรองโจ๊กค่ะ
ทางด้านพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ก็มีการเรียกประชุมคณะพนักงานสืบสวนสอบสวนคดี
แล้วเนี่ยภาพที่คุณผู้ชมเห็นก่อนที่รองโจ๊กจะเข้าประชุมนะ
บอกว่าตอนนี้นะยังไม่ได้มีการแจ้งข้อหาเพิ่มกับใคร
แต่ก็ยอมรับค่ะว่าช่วงสี่วันที่ผ่านมา
แม้ว่าจะเป็นวันหยุดตั้งแต่พฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยนะ

ทั้งการขยายผลในทางคดีแล้วก็คิดว่าอีกวันสองวันเนี่ย
จะมีความชัดเจนว่าใครมีส่วนเกี่ยวข้องกับการเอี่ยวฆ่าไหม
ตอนนี้อยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานอยู่นะคะ
แล้วรองโจ๊กก็บอกว่าถ้าเกิดถามรองโจ๊กไปถึงประเด็นสายนายด้วย

โอ้โหนี่บิ๊กโจ๊กเนี่ยควันออกหูเรื่องนี้มาหลายวันแล้วนะ
ใช่ค่ะแล้ววันนี้นะคุณเขาเรียกทาง
คือตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วละ อาทิตย์ที่แล้วที่ ใช่ฮะ
ตำรวจกับกรมโรงงานอุตสาหกรรมไปตรวจสอบ
แล้วก็รู้ว่าอ้าวมันมีการขายมีรายชื่อมาเป็นแบบร้อยรายชื่อใช่ไหม
แล้ววันนี้เรียกเจ้าหน้าที่ผู้บริหารเลยอธิบดีเลยใช่ไหม?

ใช่อธิบดีจุลพงศ์ทวีศรีเนี่ยนะคะแล้วก็เจ้าหน้าที่กรมโรงงาน
มาให้ข้อมูลหน่อยซิชี้แจงรายละเอียดหน่อยซิ
เพราะสายนายมันมีไว้สำหรับอุตสาหกรรมแล้วก็ศึกษาวิจัยไง
แต่ถ้าเกิดว่าไปตรวจแล้วรู้ว่าสายนายมันหลุดออกมา
เป็นเพราะว่าเจ้าหน้าที่รัฐบกพร่องแล้วก็แน่นอนค่ะจะมีความผิดด้วยนะ
แล้วเรื่องมันก็เหมือนกับเรื่องปืนหายนั่นแหละ
ผู้อำกับการสถานีตำรวจนั้นอาจจะต้องได้รับโทษ

ว่าถ้าเกิดว่าไม่ดูแลโทษเนี่ย
อันนี้ของมาตรา หนึ่งห้าเจ็ด ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่เออใช่

ปืนหายจากค่ายปืนหายจากของตำรวจก็อันตรายเอาไปฆ่าคน

และบิ๊กโจ๊กควันออกหูทุกวันเลยบอกว่าเรื่องการนำเข้า
จนกระทั่งถึงการจำหน่ายสายนายโดยเฉพาะให้กับคนซื้อรายย่อย

กรมโรงงานอนุญาตเข้ามาเมื่อกระทรวงอุตสาหกรรม
อนุญาตเข้ามากระทรวงอุตสาหกรรมเนี่ยปล่อยให้เผยแพร่ไปได้ยังไง
นะวันนี้อย่าลืมว่าสารสายนายเนี่ยไม่ทราบว่าหลุดไปเท่าไหร่แล้ว
นะฮะส่วนตำรวจเป็นแค่ปลายเหตุนะฮะ
เพราะฉะนั้นวันนี้กรมโรงงานอุตสาหกรรมต้องตอบให้ได้นะครับว่า
ตอนนี้เนี่ย สายนายเนี่ยเมื่อเราควบคุมเนี่ย
เราควบคุมยังไงมีการตรวจตาไหม นะครับ
แล้วเจ้าที่ของกรมโรงงานเนี่ยเจ้าที่กระทรวงอุตสาหกรรมเนี่ยตรวจตาไหม
ผู้บังคับชาเนี่ย กำกับดูแลไหม นะครับ
วันนี้ก็ต้องตอบคำถามนี้เราก็ต้องสอบประเด็นเหล่านี้

แล้วเรื่องของหมายจับล่ะถามรองโจ๊กหน่อยความคืบหน้า
คุณผู้ชมจำคดีของคุณซายมณฑาทิพย์ได้ไหม

ใช่ค่ะแล้วบอกว่าแอมไปรับหลังจากนั้นก็หายตัวไปเลย

อะไรให้เป็นผู้จัดการมรดกเนี่ยนะคะ
อังคารนี้ทางรองโจ๊กเนี่ย
ก็จะมีการสอบปากคำแพทย์นิติเวศเพื่อประกอบสำนวนคดี
แล้วก็คิดว่าน่าจะสามารถออกหมายจับแอมเพิ่มในคดีนี้ได้
ทีนี้วันพุธค่ะพุธนี้จะเชิญบุคลากรทางการแพทย์
สอบปากคำในฐานะผู้เชี่ยวชาญทางการแพทย์
ก็จะขอความเห็นภาพรวมของคดีที่เกี่ยวข้องกับทางการแพทย์
แล้วก็การใช้สายนายทั้งหมดด้วยก็จะมีการสอบปากคำกันที่สโมสรตำรวจนะคะ
แล้วก็ถามไปเรื่องการสอบปากคำพ่อแม่ของทางฝั่งรองอ๊อฟ

ใช่ค่ะว่าเป็นไงบ้างท่านซึ่งรองโจ๊กก็บอกนะคะ
บอกว่าการให้การของพ่อแม่ฝั่งรองอ๊อฟเนี่ยก็ถือว่าให้การเป็นประโยชน์นะ
แต่ก็ไม่สามารถเปิดเผยคำให้การได้เพราะว่าแน่นอนล่ะค่ะ

ทีนี้อีกประเด็นนึงเรื่องที่บอกว่าแอมให้คนอื่นซื้อสายนายให้
มีชื่อออกมากุ้งหรือนางอะไรเนี่ยนะฮะ
มีชื่อที่บอกว่าเป็นเพื่อนของแอมสองคนเนี่ยนะคะ
ตอนนี้พนักงานสอบสวนสอบปากคำเอาไว้แล้ว
เบื้องต้นเนี่ยก็ยอมรับว่าแอมเนี่ยสั่งให้เพื่อนที่ที่สั่งซื้อเนี่ย

แต่ว่าตอนนี้เนี่ยนะคะตำรวจบอกว่าเพื่อน เพื่อนที่มีชื่อปรากฏอยู่บนกล่องเนี่ยนะ

เพราะอะไรตอนนั้นที่แอมให้ใช้ชื่อเพื่อนตัวเพื่อนเองเขาก็ไม่รู้เหมือนกันไง
คือบิ๊กโจ๊กบอกว่าแอมเอาชื่อเพื่อนไปใช้สั่ง
แต่ว่าสินค้าที่ส่งมาคือส่งให้แอม